มาแล้วค่ะเตรียมปากกากับกระดาษให้ดี
หรือว่าเตรียมโทรศัพท์มือถือถ่ายหน้าจอไว้เลยนะคะ
ได้เวลาคำนวณตัวเลข วิชาคณิตศาสตร์และการคาดเดา มาแล้วนะคะ เอาเขาบอกว่า
น้ำหนึ่งตอนนี้น่าจะมีคู่แข่งแล้วนะคะสูสีดูดีกันมาเลยนะคะ
ชื่อว่าเจ๊ฟองเบียร์ เจ๊ฟองเบียร์จะพูดว่าอะไรบ้างนะคะ ครับ
ให้แนวทางอะไรบ้างวันนี้ติดตามได้จากหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ

นี่ไงเนี่ยค่ะภาพเล่าเรื่องทั้งหมดแล้วนะคะ
ของเจ๊ฟองเบียร์ค่ะเขาระบุแบบนี้เป็นเพียงแนวทาง
นี่เจ๊ให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ
ไม่มีใครรู้หรอกว่ามันจะออกอะไรเป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้น
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
แต่หลังจากที่มีการโพสต์แบบนี้ออกไปก็มีดราม่า

ราม่าบอกว่าเจ๊จ๋าเลขที่เจ๊ให้มาน่ะ
บอกว่าเป็นเลขดังถูกคนกว้านซื้อไปหมดแล้ว
เอาไปหา หาช่องทางหาวิธีพิสูจน์กันเอาแล้วนะคะ
ทีนี้มาดูสัตว์นำโชคกันบ้างค่ะ
ไก่อูนำโชคประจำแผงที่วัดกู้ที่นนทบุรีค่ะ
มาดูซิว่าหนึ่งตุลาคมนี้ไก่อูเขาให้อะไร
ก็รู้ว่าเสี่ยงแต่รายได้มันเดี้ยง ขอเสี่ยงอีกสักที อ๋อก็ก็ใกล้เคียงกับเจ๊ฟองเบียร์เมื่อกี้นิดนึง นิดนึง นิดนึง ใกล้ๆกันนะคะเอาพี่คนนี้นะคะ เจ้าของคลิปเนี่ยเขาไปที่วัดกู้นะ แล้วเขาก็ไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัด และออกมาเจอแผง และบนแผงมี
น้องไก่อูเจ้าไก่อวบอ้วนตัวนี้อายุสองขวบนะคะแล้วเจ้าของแผงเขาการันตีบอกไก่อูเนี่ยแม่นมากคุณลูกค้าต้องมาจัดการเลย
ต้องมาดูซิว่าพี่ไก่อูเนี่ยเขาให้อะไร
แถมพี่เจ้าของคลิปยังใจดีนะไม่มีกั๊กเลย
บรรดาชาวเน็ตผู้นิยมตัวเลขตาลุกเลย
ตามหาแผงที่เหลือเขาบอกว่าก็หาไม่ทันเหมือนกัน
เพราะว่าไก่อูเนี่ยดังทุกแผงแหละในวัดกู้อะ

เหรอ ถ้าไม่ถูกมาเป็นไก่ต้มนะ เราเล่น หมดแล้ว อันนี้ให้ดูอีกรอบ
โอ้โห เอาดีดีมีภาพให้ชัด
แต่ก็ไปสลับกับเจ๊ฟองเบียร์เมื่อกี้นะคือเลขเดียวกันแหละแต่ว่าคนละตำแหน่งกัน
ลองดูลองดูลองดูนะคะเอาจากไก่มาที่กบ
กบที่สกลนครค่ะเขาบอกไม่ธรรมดานะ
เจ้าของเนี่ยถูกรางวัลงวดที่ผ่านมาแล้วเอาแล้วงวดนี้กบให้อะไรไปดูค่ะ
มีห้า เออเนี่ยห้าอะไรอะ ห้าสี่ ทำไมเลขสาม
กลับหัวอย่างนั้นน่ะ เออห้าสี่เนี่ยชัดจังเลยอะ ห้าสี่ โหเออห้าสี่อะทำไม
เห็น เห็นของผมแหละ
เห็นของผมแหละ เออ เห็นของผมแหละ

กบตัวนี้งวดที่แล้วให้ไปแล้วรอบนึง
พอใกล้จะถึงวันที่หนึ่งตุลาคม
จับมาหงายท้องดูอีกสักรอบซิว่าเจออะไร
เจออะไรก็อย่างที่เขาบอกไปในคลิปแหละนะคะ
บรรดาชาวโลกโซเชียลมีเดียก็เห็นต่างค่ะ
มองลายที่ท้องแล้วนะคะเขาก็บอกว่า
บางคนก็มองไม่เหมือนกับคนในคลิป

เหมือนเลขหนึ่งอ้าวส่วนใหญ่ก็

ส่วนใหญ่เห็นเหมือนเจ๊ฟองเบียร์อีกแล้ว
เหรอ แล้วแต่บางคนมองต่างกันจริง

ส่วนส่วนที่จะพาไปดูต่อไปนี้คล้ายกับไก่อูเหมือนกัน

เป็นเจ้าแม่แห่งโชคค่ะพี่สุนารีราชศรีมา
คนนี้ถูกลอตเตอรี่บ่อยโชคดีบ่อย
ล่าสุดขับรถกระบะป้ายแดงคุณผู้ชมไปชน

ซื้อเลขทะเบียนรถเนี่ยกว่าร้อยใบเลยค่ะ
ไปดูคลิปหน่อย รวยวอยจะบอกรวยวอยดีออกรวยวอยจะปวดรวยวอย นี่แหละค่ะที่พี่สุนารีราชสีมา
นักร้องและพิธีกรชื่อดังเขาโพสต์คลิปเอาไว้ค่ะ
ลอตเตอรี่ออนไลน์ที่เธอซื้อมากกว่าร้อยใบ
ลอตเตอรี่ที่เธอซื้อมาส่วนใหญ่ลงท้ายด้วยเลขนี่เลยค่ะ

และสองห้า เลขถามว่าได้มาจากไหนนะคะ มา ขออภัยขออ่านขออ่านตามตามตัวเลขเลยละกันนะคะ
เพราะว่าเป็นเลขที่เป็นเลขจากรถทะเบียนทะเบียนรถเนี่ยนะคะ
สองห้าเนี่ยได้มาจากไหนพี่สุนารีไม่ได้บอกไว้
แต่ที่แน่คือเนี่ยค่ะแปดศูนย์มาจากรถคันนี้ค่ะ
มาจากทะเบียนรถกระบะป้ายแดงของพี่สุนารีที่เพิ่งไปถอยชนรถคันอื่นมาเมื่อต้นสัปดาห์ก่อน
ทะเบียนรถป้ายแดงของพี่สุก็คือ แปดเก้าแปดศูนย์ กรุงเทพนะคะสอเสือแปดเก้า
แน่นอนบรรดานักเสี่ยงโชคก็เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆนะคะบอกวิเลขสวยมากเลยพี่สุ
วันนี้ต้องตามแล้วทะเบียนรถเดี๋ยวจะนำไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคกันต่อไปนะคะ
หลากหลายมากอะ หลากหลาย งง ไปหมดแล้ว ค่ะ ฮะ ใช้ วิจารณญาณในการรับชม ผมพาไปดูต่อครับที่พิพิธภัณฑ์เรือนไทยหุ่นและอิฐ
พุ่มพวงดวงจันทร์นี่ขออภัยหุ่นและอัฐิแม่ผมก็อ่านผิดไปพิพิธภัณฑ์เรือนไทยหุ่นและอัฐิของพุ่มพวงดวงจันทร์
ขอโชคลาภกันอย่างต่อเนื่องสองงวดที่ผ่านมามีหลายคนไปขอแล้วก็รับโชคกันทั่วหน้าครับ
แล้วก็ถูกรางวัลไปเพราะว่ามีป้ายทะเบียนรถคันใหม่ของครอบครัวแม่พึ่งพุ่มพวง
รวมทั้งเลขปีพศที่แม่พึ่งเสียชีวิตด้วยนี่ครับเขาชี้ให้ดูแล้วเนอะอดีตอ่า
ทางด้านของนางบุษกรจิตหารหรือว่าป้าต้อยครับเป็นน้องสาวของคุณพุ่มพวงนะบอกว่า
ฝันเห็นพี่พึ่งกับแม่ในความฝันป้าต้อยว่างั้นนะพี่พึ่งหยิบแก้วน้ำมาให้ดู
มานะฮะปลาแต่แต่ก็จุดทูปอันนี้ให้ดู
แค่นี้จบ จบแค่นี้ แค่นี้จบ จบข่าว เอาส่วนกระแสศรัทธานะคะ
กุมารเทพไอ้ไข่ใช้คำว่ายังคงมีอยู่
เพราะว่ารูปปั้นของไอ้ไข่ไปอยู่ในหลายพื้นที่
ไปอยู่ในหลายวัดนะคะพาคุณผู้ชมไปที่วัดนิเทศราชประดิษฐ์
คลองสิบสามลำลูกกาปทุมธานีจุดนี้นักเสี่ยงโชคเขาบอกว่า
โชคได้ลาบมาก็ต้องกลับไปแก้บนนะคะ
นางสาวสุดารัฐเพชรศรีค่ะชาวบ้านในพื้นที่
ไปถวายเพลพระสงฆ์แปดรูปแล้วทำแล้วนำทอง
ทองจริงนะทองรูปภัณฑ์ไปแก้บนให้ไข่ด้วยค่ะ
และหลังจากนั้นก็ต้องแวะไปจุดนี้ค่ะไปส่องหน่อยอ่างน้ำมนต์
แล้วเธอก็บอกว่าก็ได้มาอยู่เหมือนกันนะสองตัวสามตัว
ให้คุณผู้ชมดูเอาเองละกันนะคะ
ส่วนจุดหนึ่งค่ะอีกจุดหนึ่งมีรูปปั้นไอ้ไข่เหมือนกันนะคะ
ที่วัดทัพไซอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ชาวบ้านบอกว่ามีคนดวงดีได้รับโชคถูกรางวัลไม่น้อย
เอาสร้อยคอทองทองคำเป็นทองรูปภัณฑ์มาแก้บนก็มี
ชุดทหารของเล่นต่างก็มี
ส่วนวิธีขอเลขเด็ดเสี่ยงเซ็มซีค่ะ

งวดนี้แปลกใจมากที่ตัวเลขของเซียมซีกับปิงปอง
เป็นเลขเดียวกันเขาบอกแบบนี้นะคะ
เพียงแค่สลับตำแหน่งเท่านั้นเองมีภาพไหม
เซียมซีได้อะไร รอซะหน่อยละกัน หยิบมาได้อะไรอะ เอาเป็นว่าลองไปดูกันเอาเองนะคะเนี่ย

เนี่ยจะบอกว่าเป็นเลขเดียวกับลูกปิงปอง

เหมือนที่เห็นกับตรงหลังกบเมื่อกี้

เลขเดียวกัน ไม่เป็นไรลองเสี่ยงดวงกันดูแต่ก็อยู่ในขอบเขตนะคะ
อย่าไปลงทุนกันเยอะคุณผู้ชม